แต่คดีที่เกิดขึ้นนะครับที่นครพนมเนี่ยอันนี้ตำรวจต้องชี้แจงให้ชัดเจน
ญาติเขาจะได้ไม่ติดใจสงสัยเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
มีตำรวจจราจรที่จังหวัดนครพนมนะฮะได้ขับรถไล่จับเด็กชายวัยสิบสี่ปีคนหนึ่ง
เขาขี่จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกกันน็อก จนรถเขาล้มคว่ำลงไป
แล้วปรากฏว่าก็ยังไปหยุดไปฉุดไปกระชากอะไรแบบนี้ ที่เห็นในภาพคือพอล้มคว่ำไปแล้ว
แทนที่จะดูว่าบาดเจ็บอะไรยังไงหรือเปล่าเหมือนกับตำรวจก็ไปลากตัว
ถูกต้องนะขับรถไล่ตามมาเนี่ยจนไปล้มคว่ำตรงนี้นะครับอย่างแรง
แล้วก็ลงไปฉุดไปกระชากเหมือนกับคือจะต้องตรวจจับอะไรให้ได้อย่างนี้
ค่ะ ไม่รีบนำเขาส่งโรงพยาบาล
ทางพ่อเขาก็ติดใจนะครับแล้วก็พยายามที่จะเรียกร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
บ้านดอนยางนางอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลนาซายอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ก็ไปกับภรรยานะครับภรรยาอายุสี่สิบห้าปีชื่อนางนิตยาญาติพี่น้องด้วย
นำข้อมูลคลิปหลักฐานสำคัญไปร้องเรียนผ่านสื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปร้องศูนย์นำรงธรรมอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมด้วย
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครพนม
ให้ดำเนินคดีกับตำรวจจราจรนายหนึ่งของสพเมืองนครพนมนะครับ
ซึ่งจากภาพในคลิปที่เป็นหลักฐานนั้นจะเห็นรหัสหมวก คือหมายเลขหกหนึ่งแปดนะครับ
ทางนายฉลาเนี่ยบอกว่าตำรวจนายนี้เป็นต้นเหตุทำให้ลูกชายของเขา
ชื่อว่าเด็กชายธนาวุฒิอินทวงศ์อายุสิบสี่ปีเป็นนักเรียนชั้นม
โรงเรียนศรีบัวบานอยู่ที่บ้านเนินสะอาด อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
เสียชีวิตจากเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
โดยบอกว่าเมื่อเวลาสิบนาฬิกาวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแล้วมีตำรวจจราจรสพเมืองนครพนม
คนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ไล่ติดตามจับกลุ่ม ทำให้ลูกชาย เกิดความหวาดกลัว
ตอนนั้นเด็กด้วยความเป็นเด็กก็พยายามจะขี่รถหนีเพื่อจะกลับบ้าน
พ่อกับแม่ก็ยอมรับว่าลูกทำผิดกฎหมายไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็ขี่รถหนี
แต่ที่ติดใจที่สำคัญที่สุดก็คือพอลูกขี่รถหนีไปถึงจุดเกิดเหตุ
บริเวณถนนตัดจากถนนเลี่ยงเมืองนครพนม ไปยังบ้านนาสมดีตำบลอาจสามารถ
ด้านหลังคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม
รถจักรยานยนต์ของลูกชายเสียหลักล้มคว่ำชาวบ้านก็เห็นกันหลายคนนะครับ
พอล้มคว่ำไปแล้วตำรวจจราจรคนนี้ ที่พยายามขับขี่ไล่ล่ามาอย่างโหดเยี่ยม
พยายามไล่เบียดลูกชายให้จอดรถ รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
จนบาดเจ็บนอนหมดสติอยู่กองอยู่บนพื้นถนน รถก็เสียหาย
แต่ทำไมตำรวจพอมาถึงถึงไม่หยุดไม่พยายามที่จะพาลูกชายส่งโรงพยาบาล
แต่พยายามไปกระชากร่างลูกชายที่นอนกองอยู่กับพื้นโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
แทนที่จะตรวจสอบร่างกายผู้บาดเจ็บว่าเป็นยังไงประสานกู้ภัยประสานรถพยาบาลมาช่วยเหลือนะครับ
แต่ว่ากลับไปฉุดกระชากนะลากถูนะครับ
ชาวบ้านในคลิปยังถามว่าเกิดอะไรขึ้นตำรวจคนนี้ก็บอกว่าเด็กพยายามหนีจนเกิดอุบัติเหตุ
จนมีเจ้าหน้าที่มีชาวบ้านมีพลเมืองดีมาช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าก็ไปเสียชีวิตในที่สุดนะฮะ
คือทางพ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยเขาบอกว่า ตอนนี้เขาก็ ชาปนกิจศพลูกชายไปแล้ว
เมื่อ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า พฤศจิกายน
แต่ตอนนี้ติดใจเรื่องคดีเพราะว่าตอนนี้จัดงานศพลูกชายเสร็จแล้ว
จึงต้องมาเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ผมได้ยินเสียงตำรวจพูดว่าผมชนเพราะมันจะหนี
แล้วก็ตำรวจก็ดึงคอลูกชายผมขึ้นมาผมก็ดูไม่ได้แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้ไม่ได้คุยอะไรครับตอนผมไปโรงพยาบาลเขาบอกว่ามีการแจ้งเหตุ
เขาไม่ได้บอกว่าเขาไล่ มีเขาบอกว่าตำรวจบอกว่ามีการแจ้งเหตุ
แล้วเขาก็ออกไปดูแล้วเขาก็ไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนนำศพมา
พอดีทีนี้มีน้องมูลนิธิ เขาติดต่อให้ก็เลยรู้ว่ามีพลเมืองดีนำส่ง
แล้วผมก็ติดต่อขอคลิปกับเขามา เขาก็ให้คลิปมาถึงได้รู้ครับผม
มันไม่น่าจะทำอย่างนั้นนะครับเพราะยังไงก็น่าจะช่วยน้อง
พอเขาสั่งให้พลเมืองดีเอาขึ้นรถเขาบอกว่า
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาจะรับผิดชอบเองครับนี่
ให้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการแสดงความรับผิดชอบ

แล้วก็ไม่มีใครออกมาแสดงความรับผิดชอบสักคนไม่มีใครมาแม้กระทั่งแสดงความเสียใจ
ก็เลยต้องเอาหลักฐานที่เป็นคลิปที่ได้จากชาวบ้านในช่วงเกิดเหตุมาร้องขอความเป็นธรรมมาแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
โดยตำรวจนะครับหลังจากรับแจ้งความแล้วบอกว่าจะเรียกพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
รวมทั้งคนถ่ายคลิปมาสอบถามมาสอบปากคำตามขั้นตอนต่อไป
ระหว่างการสอบสวนตามขั้นตอนของกฎหมายรายละเอียดก็ยังไม่สามารถเปิดเผยอะไรมากได้
เราก็ถามอีกถามไปยังพลตมตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครพนม ท่านก็บอกว่าท่านก็ยังไม่มีรายละเอียดมากพอ
ก็ยังให้ข้อมูลอะไรกับสื่อมวลชนไม่ได้นะครับ
แต่ว่าจากการตรวจสอบเอกสารหลักฐานเนี่ยทางญาติเขาติดใจก็คือว่า
เหตุการณ์มันเกิดตอนสิบโมงเช้าสิบเก้าพฤศจิกายน
แต่มีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองนครพนม
ตอนบ่ายโมงสิบสามนาฬิกาสิบเก้าพฤศจิกายน
ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย เด็กชายคนนี้วัยสิบสี่ปีคนนี้
เสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้ม
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
คือลงเอาไว้ว่าเป็นอุบัติเหตุเฉยอย่างนี้
บาดเจ็บและเสียชีวิตแต่คุณพ่อคุณแม่เขาบอกโอ้โหดูคลิปแล้วเนี่ย
มันมีที่มา ใช่ตอนนั้นอ้าวลูกเขาผิดแล้วไม่
ใส่หมวกกันน็อกขี่จักรยานยนต์หนีตำรวจแต่ล้มแล้วเนี่ยต้องช่วยก่อน
ใช่แต่อันนี้คือล้มแล้วตำรวจก็ไปลากตัวไปกระชากมาอีก